มีเหตุการณ์ที่ชาวเชียงใหม่ไม่สบายใจนะฮะ
เพราะว่ามีหญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่ง

แล้วก็ปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนระเบียง

แต่ว่าผู้ที่เขาเกี่ยวข้องแล้วก็มีความรู้ด้านนี้เนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวมีทางที่จะทำให้กลับคืนมาได้
พิธีต่างจะแก้ไขอะไรกันยังไงนะครับ
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เนี่ยครับตรงจุดนี้ครับทุกผู้ชมครับ

เพราะว่าเป็นหญิงสาวชาวต่างชาติที่ถอดเสื้อผ้าหมดเลย
แล้วก็ปีนขึ้นไปนะครับไปยืนไปนั่ง
อยู่บนระเบียงศาลเจ้าพ่อประตูเชียงใหม่

ชาวบ้านแถวนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยครับ
ชาวบ้านแถวพื้นที่ประตูเมืองเชียงใหม่เนี่ยบอกว่า
โอ้โหเหตุการณ์นี้ทำให้ไม่สบายใจเลย
เกรงว่าจะนำมาซึ่งอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
จะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเมืองเชียงใหม่หรือเปล่า
เพราะสารเจ้าพ่อประตูเชียงใหม่ถือเป็นประตูหลักของเมืองเชียงใหม่นะฮะ
ชาวบ้านก็หวั่นว่าหากไม่มีการทำพิธีขอเข้ามา
ไม่ทำพิธีล้างสิ่งชั่วร้าย ไม่ทำพิธีทำความสะอาด
ด้วยการฆ่าเชื้อครั้งใหญ่อะไรลักษณะแบบนี้
อาจจะมีปัญหามีอาถรรพ์มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับเมืองเชียงใหม่ก็ได้

เราไปถามชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นนะครับ
มีชาวบ้านคนหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามศาลเจ้าพ่อเลยนะฮะ
บอกว่า วันเกิดเหตุเห็นผู้หญิงคนนี้เป็นชาวต่างชาติ
เดินเปลือยกายมาตามถนนแล้วล่ะ

หลังจากนั้นเธอก็ปีนขึ้นไปบนระเบียงศาลเจ้าพ่อ
แล้วตะโกนเสียงดัง ในมือก็ถือกระป๋องเบียร์ด้วยนะครับ
ก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นในคลิปนะครับ
มีชาวบ้านที่เห็นก็มารีบกันคว้าตัวไว้

ถึงมาคุมตัวไปส่งโรงพยาบาลสวนปรุงเชียงใหม่
คุณป้าที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
อย่างมากสุดเนี่ยก็มีคนมาชี้หน้าด่าที่หน้าศาล
เมาหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่แต่แก้ผ้าแล้วปีนขึ้นไปขนาดนี้ไม่เคยเจอมาก่อน
เจอมันก็เดินมาขึ้นบันได อ่าเดินขึ้นบันไดแล้วก็พี่อยู่ข้างบนใช่ไหม
มันเสื่อมศรัทธาหมดเลยอะ ใช่ไหมเสื่อมศรัทธา
สารเจ้าพ่อเพราะสารเจ้าพ่อนี้ก็อยู่คลอง ประตูเชียงใหม่มานานแล้วไง
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่บอกว่าตรวจสอบไปแล้วนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับชาวบังคลาเทศอายุยี่สิบแปดปี

ตำรวจก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยบอกว่า
พอดูแล้วก็คือผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนวิกลจริตอืม
จิตไม่สมประกอบเพราะฉะนั้นก็ถือว่าก็คงทำไปโดยที่
ไม่ได้ลบหลู่ตั้งใจอะไรหรอกค่ะนะฮะแต่เพื่อความสบายใจของชาวบ้าน
เดี๋ยวจะให้คนเท่าคนแก่ที่มีความเคารพนับถือของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
มาทำพิธีขอเข้ามาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงจุดนี้ให้ ค่ะ
ที่สารเจ้าพ่อประตูเชียงใหม่ตรงนี้นะครับ